มีข่าวดีสำหรับนักช็อปทุกคนนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับโดยกระทรวงการคลังเตรียมเสนอครม.นะครับให้พิจารณาเรื่องของการนำรายได้จากการไปซื้อสินค้าไปลดหย่อนภาษี
คุณผู้ชมจากเดิมเนี่ยที่เคยทำ หมื่นห้าพัน ครับล่าสุดเป็น สามหมื่น ครับ
นายสมชัยสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามาตรการช็อปช่วยชาติในปีที่ผ่านมาช่วยกระตุ้นการบริโภค โดยที่ผู้ได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการนี้ หนึ่ง ล้านคนนะครับมีการใช้จ่ายรวม เก้าพัน ล้านบาท
ขณะที่รัฐบาลเองก็ศูนย์รายได้เรื่องของภาษีเพียง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
การออกมาตรการปีนี้จึงจะขอให้ที่ประชุมคอรมอลนั้นขยายวงเงินการใช้จ่ายครับให้สามารถลดหย่อนภาษีได้เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น บาทครับ
ซึ่งจะเป็นเครื่องมือครับในการบริหารงานด้านต่างที่ทันสมัยมากขึ้น
ผ่านทางระบบการทำงาน สาม ส่วนประกอบไปด้วย

เช่นการนำข้อมูลในใบกำกับภาษี
เอกชนประชาชนเข้าด้วยกันเป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ
หลักกระทรวงการคลังบอกว่าสำนักประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
จะเริ่มนำร่องใช้ระบบนี้ในการเบิกจ่ายงบประมาณ
ติดตามความคืบหน้าทั้งการดำเนินงานงานบุคลากร
ซึ่งจังหวัดสามารถทำได้ตลอดเวลาครับโดยเฉพาะการเชื่อมโยงสามกรมภาษีประกอบกัน
ก็ทั้งกรมสรรพสามิตรกรมสรรพากรและกรมศุลกากร
โดยจะทำให้การทำงานนั้นเร็วมากขึ้นใช้เอกสารน้อยลง
แล้วก็ช่วยเรื่องของการจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นด้วยครับ